พาไปดูพี่บินบรือฤทธิ์ของเรานะคะ
กู้ภัยใจพระต้องบอกว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ทำได้ทุกสิ่งอย่างค่ะล่าสุดทำพิธีเบิกเนธนะคะ

เอาสิ คุณผู้ชมค่ะอย่างที่เราได้รายงานข่าวไปนะคะ
ช่วงปลายปีที่แล้วล่ะค่ะแล้วก็ปฏิบัติภารกิจ
พอน้ำลดเสร็จปุ๊บก็ไปซ่อมแซมวัดแล้วก็โรงเรียนที่จังหวัดอุบลราชธานีคุณผู้ชมนะคะ
คือไปช่วยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะก็ไปปักหลักทำความสะอาดทาสีอาคารใหม่ที่โรงเรียนบ้านกุดปลาขาวจังหวัดอุบลราชธานี
ความพิเศษของที่นี่ก็คือพี่บินได้หล่อพระปางนั่งสมาธิองค์ใหม่คุณผู้ชมมาไว้ที่สาราเนี่ยค่ะองค์นี้นะ
ก่อนหน้านี้โดนน้ำท่วมไงเสียหายหนักมาก

ซึ่งในไลฟ์สดค่ะทีมงานก็เล่าให้ฟังด้วยนะคะว่า
เมื่อคืนก่อนจะมาถึงที่นี่ค่ะมีทีมงานคนนึงฝันถึงแม่ปรางทิพย์แบบนี้เลยคุณผู้ชม
แล้วก็ในฝันเนี่ยค่ะแม่ปรางทิพย์ซึ่งเป็นแม่ของพี่ท็อปพี่ไทยเนี่ยค่ะ
มาในชุดสีทองอร่ามเลยนะคะแล้วก็บอกว่านะคะให้ช่วยแต่งหน้าแต่งตาองค์พระใหม่นี้
ให้สวยสดงดงามเป็นสีทอง คือพอทีมงานบอกแบบนั้นนะคะพี่บินก็โอ้โหเอาล่ะ นี่ไง
คือทำไมมันคล้องจองมันตรงเหมาะมากเลย คุณแม่มาบอกเองต้องทำแล้ว
ใช่คุณผู้ชมนะคะซึ่งอย่างที่ภาพเห็นหน้าจอเนี่ยค่ะก่อนจะทาสีพระพุทธรูปนะคะ

พร้อมกับท่องคาถาปู่พระอินทร์
คาถาปู่พระอินทร์เนี่ยเป็นคาถาเบิกเนธ
ถ้าเป็นแบบว่าอันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล่าให้ฟังนะคะ
ถ้าเป็นเด็กนักเรียนเวลาเขาสอบเนี่ยเขาจะท่องคาถานี้
มันเหมือนแบบเบิกเนธทำให้คำข้อสอบได้

แล้วก็บรรจงทาสีองค์พระใหม่ด้วยสีทองอร่ามนะคะ
พร้อมกับวาดตาแล้วก็ริมฝีปากเป็นสีแดงสดใส
นี่ไงคุณผู้ชมดิฉันก็ไม่คิดเหมือนกันนะคะว่าพี่บินเนี่ย
แกจะวาดออกมาแบบสวยงามมากคือบรรจงอะ

กรีดไอเลเนอร์ทาปากแบบนี้นะคะ
ด้วยความเชื่อที่ว่าคนที่มากราบไหว้พระพุทธรูปองค์นี้
จะมีความสดชื่นสดใสเป็นสิริมงคลกับชีวิต

ฝีมือการแต่งหน้าองค์พระของพี่บินเนี่ยค่ะ

โอ้โหออกมาสวยสดงดงามจริงค่ะ

หากใครผ่านไปผ่านมาที่โรงเรียนบ้านกุฎปลาขาว

ก็สามารถมากราบไหว้ขอพรได้ที่นี่ค่ะ
ส่วนภารกิจนะคะซ่อมแซมวัดและโรงเรียนค่ะ
ก็รู้สึกวันนี้จะอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
จะช่วยเหลือยาวไปจนถึงอาทิตย์หน้าเลยนะคะ
ก็แวะไปเจอพี่บินก็ทักทายกันได้ค่ะ ค่ะ